ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โหเล่นเอาทุเรียนมากองเต็มวัด
คนเขาก็ตกอกตกใจเล่นมากันเป็นพันเลย
ที่มาเป็นพันนี่ไม่ใช่แค่คนนะ
ทุเรียนครับมาเป็นพัน
พัน พันพันลูกหรือพันโลหรืออะไรคะ

เออทำไมถึงต้องทำกันขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูกันนี่คือภาพบรรยากาศ
ที่วัดเจดีตำบลฉลองอำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย

ไม่ใช่งานมหากรรมรถแรกแจกแถมทุเรียนแต่ประการใด
งานของดีทุเรียนอะไรใด
ถูกต้องน้องใบตองแต่ที่เห็นรถขนทุเรียนคันเบอร์เริ่มเทิม
มาพร้อมกับทุเรียนเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับ
มันมาจากการที่มีคนเขานำทุเรียนมาแก้บน
นี่ชูไม้ชูมืออยู่นี่
คุณพัชรีทองมณีหรือว่าเจ๊แป้ง
เจ๊แป้งเจ๊แป้งเจ้าของแผงทุเรียนเมืองชุมพรฮะ
นี่เธอก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราได้ฟังนะครับว่า
ลูกสาวและตนเองเคยมากราบไหว้ขอพรกับไอ้ไข่กุมารเทพ
มาบอกว่ากุมารเทพเอ้ย
ขอให้ธุรกิจการค้าขายทุเรียนของเธอนั้นประสบความสำเร็จเถอะ
ทุเรียนส่งออกได้ตามเป้าตามที่ต้องการ
เป้าหมายมีเอาไว้พุ่งชน
แล้วเธอก็ขายได้ทะลุยอดเป้าตามที่เธอตั้งเอาไว้จริง

มาแบบนี้แล้วก็ต้องมาแก้บนสิครับ
ก็เลยนำทุเรียนพันหมอนทองน้ำหนักรวม หกพัน กิโลกรัม

ใหญ่ขนาดนี้แล้วเมื่อสักครู่ดิฉันแอบเห็นว่าไม่ได้มีแค่ทุเรียน
นี่คือพอมีทุเรียนแล้วยังไม่พอครับที่มาแก้บนกับไอ้ไข่
บอกเลยเอารถมาแก้บนด้วยใจใจไหมล่ะ

เฮ้ยเอามาบริจาควัดเหรอ?
รถของเล่นเนี่ยเพียบเลยหกสิบคัน

ให้ไอ้ไข่กุมารเทพไปปั่นเล่นขี่เล่นให้สบายใจ
วันเลยเลือกไปเลยวันละคันสองคัน
เอามาแก้บนอีกหกสิบคันครับรถของเล่น

แล้วทุเรียนเนี่ยนะครับพอเอามาแก้บนแล้วเนี่ย
เขาก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน

นี่เขาจะเอาร่มรับทุเรียนไหมคะ

ใช่ครับน่าจะได้บาดแผลกลับไป
นึกว่างานโปรยทานงานบวชอะไรอย่างนั้น
จะโปรยทุเรียนลงมาจากรถอย่างนี้ไม่ไหวนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นผมอยากให้น้องใบตองไปรอรับทุเรียน

คือน้องใบตองเขามีประสบการณ์กับลูกทุเรียนเยอะ
เดินตะลงตลาดนี่เปลือกทุเรียนปิวหาเขาเพียบเลยครับ
นั้นเขาโยนใส่ค่ะค่ะ เขาเคลี้ยงใส่ค่ะ แต่งานนี้เขาเอามาแจก แต่ก่อนเล่นละครเป็นตัวร้าย

ตบ มันไม้มันมือ เออ แซวเล่น
แซวเล่นแต่เนี่ยทุเรียนเนี่ยมาเยอะจริง

ก็ต้องเล่ากันให้ฟังแบบนี้ว่า
ถึงแม้ว่าได้ตามที่ต้องการแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของโชคของลาบก็ว่ากันไป
ใช่คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยนะขยันซื่อสัตว์ประหยัดอดทน
มันเป็นคาถาของคนรวยชัดเลยคาถาเรียกเงินนี่แหละนะคะ
บางคนบอกไม่ต้องมีคาถาอะไรคิดดีทำดีไม่เบียดเบียนใครก็พอ
บางคนบอกว่าโอมลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหกหลักตรงอะไรก็ว่ากันไป